คชาภาค่ะคนนี้บอกเลยว่าสายมูตัวจริง
ล่าสุดค่ะพาคุณผู้ชมนั้นไปบึงการนิดนึงก็แล้วกัน
เขาบอกว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำคู่บ้านคู่เมืองด้วย

คือต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าพี่มดดำเนี่ย
เขาเป็นสายมูตัวจริงไปที่ไหนปังที่นั่น
ล่าสุดเมื่อวานนี้เดินทางไปพร้อมกับคุณพ่อค่ะ
แล้วก็เพื่อนร่วมทำพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ที่วัดอาหงศิลาราชศิลาวาสค่ะ

หรือที่เรียกว่าสดือแม่น้ำโขงนั่นเอง
ซึ่งครั้งนี้ค่ะพี่มดดำนั้นยังชวนแจ็คแฟนฉัน
ซึ่งพิธีนี้ค่ะก็คือพิธีสมโพธิพระอุปคุฎ
พระศรีวลีค่ะแล้วก็องค์หลวงปู่ทวดค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศที่งดงามนะคุณผู้ชม
แล้วก็เปี่ยมด้วยมนต์ขลังนะคะ
ภายในสวนหินของวัดอาหงศิลาวาสนั่นเองคุณผู้ชม
โดยในระหว่างการประกอบพิธีบวงสวงนะคะ

คืออันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าบังเอิญนะ
เราก็ไม่รู้จริงว่าจะเกิดทรงกรดขึ้นมาในวันนั้น
โดยในระหว่างการประกอบพิธีบวงสวงเนี่ย
เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎอย่างที่เห็นเลย
สว่างงดงามไปทั่วบริเวณพิธี
เชื่อกันว่าเป็นความอัศจรรย์ใจจริงนะ
โดยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดบึงการแห่งนี้ค่ะ
มีความเชื่อว่าเป็นสดือแม่น้ำโขง
ซึ่งก็คือจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนั่นเอง
แล้วก็มีวังนาคินหรือวังพญานาคอยู่ที่นั่นด้วย

จึงให้ความเคารพแล้วก็ศรัทธาเป็นอย่างมากด้วยนะคะ

มดดำค่ะก็ได้อันเชิญรูปหล่อพระอุปคุฎนะ
เข้าไปประดิษฐานภายในถ้ำพระอุปคุฎด้วย
ภายในสวนหินยักษ์ของวัดอาหงศิลาวาส

สร้างความศรัทธาให้กับผู้ร่วมงานไม่น้อยทีเดียว
ดูจากพิธีแล้วบอกเลยว่า
มันมีมนต์ขลังจริงนะคะพื้นที่จังหวัดบึงกาลเนี่ยบอกเลย
เป็นพื้นที่ที่แบบว่าศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ

ข่าวที่เป็นทางเชื่อทางจิตใจก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้ให้งมงายอะไรแต่ว่าก็อย่าลบหลู่ก็แล้วกัน
ใช่เราไม่งมงายนะคะแต่ว่าเย็นนี้พี่มดดำมานะคะ

ลืมนะคะ ความขลังความแบบโอ้โหความใกล้วันที่หนึ่งมิถุนายนมาแล้ว
นะคะ อะเดี๋ยวติดตามบันเทิงไทยรัฐได้ค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชม ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้า
เมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง